มาดูเรื่องที่ผู้ปกครองครับพาเด็กไปร้านอาหารที่นี้
ร้านอาหารร้านนี้เนี่ยเขามีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย
แต่สไลเดอร์คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่า
ถ้าตอนที่เขาปล่อยน้ำให้เล่นได้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก
แต่บางช่วงที่เขาไม่ได้ปล่อยน้ำมันร้อนนะฮะ
แล้วลูกเขาเป็นแผลผู้พองแบบนี้คุณผู้ชม

ก้นของเด็กเลยคุณผู้ชมฮะ
ผู้พองแบบนี้คือหนังลอกลงไปเลยนะ
ผู้ปกครองเด็กครับเรียกร้องความรับผิดชอบจากผู้ประกอบการ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านส้มตำสไลเดอร์หมู่สิบ
ตำบลเหมืองง่าอำเภอเมืองลำพูนครับ
คุณวันวิสาเอื้องฟ้าคนนี้เป็นเจ้าของนะ
คุณวันวิสาบอกว่าที่ร้านเนี่ยเป็นร้านอาหาร
แล้วก็มีสไลเดอร์น้ำไว้ให้บริการ

แต่ก็มีป้ายเตือนครับให้ผู้ปกครองคอยดูแลบุตรหลานด้วย
แต่ร้านเขาก็มีกาดไว้คอยดูแลอีกสิบกว่าคนเลยนะ
เผื่อว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดครับ

คุณวันวิสาบอกสามารถจะประสานรถพยาบาล
นำส่งโรงพยาบาลได้ทันทีเลย
ทีนี้คุณวันวิสาเขาก็อธิบายถึงไอ้โครงสร้างของสไลเดอร์
ที่อยู่ในร้านเขาเขาบอกแบบนี้
มันจะเป็นแบบผ้าใบพลาสติกหนาไว้กันน้ำนะ
คนมักจะเอาไปทำไอ้บ่อตกปลาบ่อตกกุ้งกัน
แต่ถ้าหากไม่มีการปล่อยน้ำเนี่ย

เย็นตามอุณหภูมิปกติของน้ำครับ

คุณวันวิสาเจ้าของร้านบอกน่าจะเป็นช่วงประมาณสิบเอ็ดโมง
ของวันที่ สิบสาม เมษาที่ผ่านมา
ตอนนั้นนี่เขาเอาภาพวงจรปิดมาให้ดูคุณผู้ชมฮะ

ปล่อยให้มีการเล่นสไลเดอร์ประมาณสิบโมงกว่า
ส่วนโซนด้านหลังที่มีการระบุว่าเด็กไปเล่นเนี่ย
ในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าตอนนั้นช่วงเวลานั้น
ร้านยังไม่ได้เปิดให้เล่นนะครับ
เพราะยังมีการดูดตะกอนและยังไม่มีการปล่อยน้ำที่สไลเดอร์
จนกระทั่งมาปล่อยให้เด็กเล่นช่วงนั้นตอนเที่ยงกว่าแล้วฮะ
และในภาพกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้เห็นเด็กขึ้นมาเล่นแต่อย่างใด
ก็เลยไม่แน่ใจว่าลูกค้าจำวันเวลาผิดหรือเปล่าครับ
แต่เขาไม่ฟังเลยเขาก็เลยพยายามคือโยนให้ทนายอย่างเดียว คุณวันวิสาเจ้าของร้านก็ยืนยันนะครับว่าหากค่ารักษาพยาบาลน้องคนนั้นเนี่ย
ถือว่าเป็นธรรมและสมเหตุสมผลทางร้านก็พร้อมยินดีรับผิดชอบครับ
แต่ณตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมาจากฝั่งของเจ้าของร้านอย่างเดียว
อย่างไรก็ตามถ้าได้ข้อมูลจากฝั่งครอบครัวนั้นก็จะดีนะ
ใครจะไปเล่นก็ต้องระวังกันด้วยเนาะนะครับ